คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องอันนี้คือเป็นประเด็นดราม่านะคะระหว่างโชครถแห่กับคุณบอล
แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยจบแล้วเรื่องนี้จบแล้ว
เคลียร์กันเขาบอกว่าจบจริงนะ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาไปเล่นคอนเสิร์ตที่นครศรีธรรมราช
ดูท่าทางเพื่อนที่ฉันไปไปด้วยไปดู
ใช่ค่ะอยู่ที่นครศรีเขาบอกเออดูท่าทางกลับมาชื่นมื้นแล้วนะตอนที่แสดงบนเวทีก็ไม่ได้ดู

ทั้งคู่คุณผู้ชมย้อนกลับไปก่อน
ย้อนกลับไปที่โชคไทยรถแห่จริงชื่อนี้นะแต่สั้นคือโชครถแห่ ครับ
โชคไทยรถแห่เนี่ยเป็นศิลปินดังสังกัดค่ายไทยรถแห่
เขาเคยไปร่วมฟิเจอร์ริ่งกับบอลเชิญยิ้มในเพลงตลก.
พอกระแสเพลงนี้ดังนะคะก็เลยทำให้โชคอยากจะออกมาทำงานเอง
ก็เลยตัดสินใจออกจากสังกัดเดิมทีนี้ด้วยความเอ็นดูของคุณบอลเชิญยิ้ม
ตอนแรกที่ทำงานเนี่ยที่เริ่มทำงานด้วยกันเนี่ย
ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะไปได้ด้วยดีแต่มันไม่ใช่
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยปัญหามันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสั่งสมกันมา
จุดแตกหักแล้วก็เป็นกระแสคือโชคกับบอลเนี่ยไปเล่นงานที่ร้านหนึ่ง
คุณโชคกับคุณบอลไปเล่นด้วยกันที่ร้านหนึ่ง
คลิปนี้เลยคลิปนี้เลย ระหว่างที่ร้องเนี่ย อ่าใช่ใช่
ให้เธอได้กับเขาประมาณนี้เออ แต่เพลงสั้นเหลือเกิน ใช่
แล้วปรากฏว่าคุณบอลเนี่ยร้องอยู่ใช่ไหม อ่า
ไปถูกนักร้องในวงของคุณโชครถแห่เนี่ย
จู่ไปตัดจบเพลงเขา จนทำให้คุณบอลเนี่ยไม่พอใจ
คือไม่ได้มีคิวว่าต้องร้องคู่กันด้วยนะ

ใช่แต่ว่านักร้องในวงของคุณโชครถแห่เนี่ย
ตัดจบเพลงนี้คุณบอลแกก็เลยไม่พอใจ
แต่ทีนี้ด้วยความมืออาชีพด้วยความสปีริตเนี่ย
ก็เล่นจนจบคอนเสิร์ต
หลังจากนั้นปัญหาถามว่ามันจบไหม
ไม่ค่ะเริ่มมีมาเรื่อยเริ่มขุดมาเรื่อยนะคะ
คุณบอลก็เลยตัดสินใจประกาศบอกว่าไม่รับงานกับโชค
ส่วนโชคเนี่ยก็ตัดสินใจบอกว่างานเก่าที่รับไว้เนี่ย
จะยังคงดำเนินต่อไปนะตอนนั้นนะคะ
ทางโชคกับนัดแฟนสาวที่พ่วงตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะคะ
ก็ออกมาแถลงหลังจากนั้นมีการไลฟ์ชี้แจง
แต่ดูเหมือนว่า ยิ่ง แถลง ยิ่ง ชี้แจง ก็ ยิ่งโดนด่า ที่ไม่สามารถ เหมือน ฟังอะไรเงี้ยแล้ว ด้วย ความ
เพราะเท่าที่ฟังเหมือนกับว่าแฟนของโชคเนี่ยก็คือคุณนัทเนี่ย
เป็นคนจัดการทุกอย่างเลย ทำให้กระแสดราม่ามันถาโถมเข้าใส่ด้วยนะคะ ครับ
คิวงานที่เหลืออีกห้าสิบงานขอยกเลิกทั้งหมด
เพราะรู้สึกอึดอัดใจที่จะร่วมงานกับบอล
โอ้โหนี่เป็นประเด็นดราม่าใหญ่เข้าไปเลยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ทั้งคู่เนี่ยก็คือโชครถแห่กับคุณบอลเชิญยิ้ม

คือพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น

เพราะในรายการก็มีการถกเถียงปัญหาที่คาใจกันมานานแล้ว
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณโชคพร้อมกับแฟนสาว
ส่วนเรื่องคิวงาน ห้าสิบ งานล่ะว่าไง

ปรากฏว่าทั้งคู่บอกว่าจะกลับมาแสดงร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนงานที่เหลือหลังจากนี้ก็แยกย้ายต่างคนต่างทำงานนะคะ
พี่หนุ่มในรายการแล้วถามตรงเลย
หนุ่มถามว่าเอาจริงคือเนี่ย
จริงคุณต้องมีคิวไปเล่นด้วยกันที่นครศรีธรรมราชคุณจะไปไหม
ตอนนั้นเนี่ยคุณโชคก็อ้ำอึ้งผมแบบเออไม่ไปไม่ทันแล้วคุณ
คุณหนุ่มบอกว่าเดี๋ยวผมจัดการตัวให้ใหม่เลย

สปีริตซื้อตัวให้ใหม่เลย
สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ไปแสดงด้วยกัน

ทั้งคู่ก็ขึ้นเครื่องไปแสดงงานที่นครศรีธรรมราช

นครศรีธรรมราชเมื่อสามทุ่มที่ผ่านมานะคะ
ทั้งคู่เล่นด้วยกันเป็นงานแรก
หลังจากที่มีปัญหาเคลียร์ใจกันจบปุ๊บ
โอ้โหอยากให้ดูบรรยากาศชื่นมื้นจริง

ไม่ได้ดูโชคกับบอลเลย

แต่ว่าเขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ

จริงอยู่ด้วยกันร่วมกันดังก็น่าจะไปต่อกันให้ได้

คุณผู้ชมดูจากการแสดงบนเวทีแล้วก็เหมือนทั้งคู่ได้ปลดปล่อยความรู้สึกออกมานะฮะต่างคนต่างรับส่งกันดีแล้วก็ยิ้มให้แก่กันนะฮะหวังว่าหลังจากนี้ไปไอ้คิวงานที่เหลืออีกสักประมาณห้าสิบงานเนี่ย

ก็ทุกอย่างจะราบรื่นก่อนที่จะแยกย้ายตามทางของตัวเองนะคะคือไม่ใช่อะไรหรอกผู้จัดงานคนที่เขาจ้างงานไปแล้วเนี่ย

แล้วคือถ้าจับมือกันได้ขึ้นเวทีร่วมแสดงด้วยกันได้จริงก็เป็นผลดีกับทุกฝ่ายนะ
ใช่นะคะสร้างมูลค่าให้กับตัวเองอย่าไปแบบมีปัญหากันเลยอยู่ในวงการนี้อีกนานนะคะ